โอ้โหคุณผู้ชมฮะมาดูภาพนี้คลิปนี้นะครับ
เขาบอกว่าโอ้โหนักท่องเที่ยวมหาศาลเลย
ติดค้างอยู่ที่สุวรรณภูมิมันดีหรือไม่ดีนะคุณ
เรื่องดีคือสงสัยนักท่องเที่ยวมาบ้านเราเยอะช่วงนี้
เรื่องที่มันไม่ดีก็คือระบบการจัดการระบบการจัดการ
ทำไมนักท่องเที่ยวต้องมารอแบบนี้เบียดกันแบบนี้
คุณผู้ชมมันจะเสื่อมเสียชื่อเสียง

บริเวณจุดรอรับการตรวจหนังสือเดินทางขาเข้า
หรือว่าด่านตมสนามบินสุวรรณภูมินะครับ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าสุวรรณภูมิแตก

มีชาวเน็ตมาคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับ
บอกว่าโอ้โหดีจังเลยนักท่องเที่ยวเข้ามาบ้านเราเยอะจัง

แต่บางคนบอกโอ้โหมันสะท้อนถึงระบบการบริหารจัดการนะครับ
เรื่องนี้นะฮะทางด้านของพลตำรวจตรีเชิงรน
ริมพดีฐานะโฆษกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองเปิดเผย
บอกว่าคลิปดังกล่าวเป็นเหตุการณ์จริงครับ
ผู้โดยสารกำลังรอรับการตรวจหนังสือเดินทาง
ขาเข้าด่านตมสนามบินสุวรรณภูมิจริง
วันที่ สามสิบ ตุลาคม ช่วงเวลาบ่ายโมงถึง ห้าโมงเย็น
เป็นช่วงพีคเหรอคุณมีเที่ยวบินลงจอดถึงเจ็ดสิบหกเที่ยวบิน

ทำให้มีผู้โดยสารเฉลี่ยชั่วโมงละ สามพัน สี่พัน ราย
กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองหลังสถานการณ์โควิด สิบเก้า
หนาแน่นมากเดี๋ยวจะต้องมีการจัดระบบการจัดการนะครับ
ส่วนถามว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวมาเยอะจริงเหรอ
เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะฮะนายศักดิ์สยามชิดชอบเปิดเผยบอกว่า
เดือนตุลาคมเดือนเดียวนะคุณนะที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยนะฮะ
มีปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้าไทยเพิ่มขึ้น
โดยภาพรวมการเดินทางในระบบขนส่งสาธารณะระหว่างประเทศทุกมิติการขนส่งเนี่ย
รวม สามล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน กว่าคนคุณ
ทางอากาศเนี่ยมีสัดส่วนการเดินทางสูงสุดนะครับ
ก็คือมีผู้โดยสารรวม สามล้านสามพัน เอ่อ สามล้านสามหมื่นหนึ่งพัน กว่าคน
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสองล้านกว่าคนแล้ว

ท่าอากาศยานภูมิภาคอีก สามแสนสี่หมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน
หนาแน่นเยอะมากทีนี้ก็ต้องมีการเตรียมการนะครับ
ตอนนี้ใครไปแหล่งท่องเที่ยวไปจังหวัดต่างท่องเที่ยวนะ